ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพร ชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ก็ยังมีประเด็นหลักๆที่เราจะต้องมาตามกัน
แต่ว่าก่อนอื่น บอกเรื่องข่าวเดียวคุณผู้ชมก่อนนะคะครับ
ก็มีการประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะว่า
ในรายการที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้
ข่าวใส่ไข่ก็ได้ถามตรงกับจอมขวัญก็ได้
ส่งความคิดเห็นมาในเรื่องประเด็นข่าวที่เราคุยเราเล่าให้ฟัง
แล้วถ้าความคิดเห็นไหนโดนใจของคนที่กรรมการที่มีการตัดสินเนี่ยนะคะ
ก็ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนก็คือสิ้นเดือนเลยนะคะ
ก็ยังส่งมาได้เรื่อยในทุกประเด็นข่าวเลยนะคะ
ครับวันนี้ผมก็คงจะต้องมาพูดปิดท้ายอีกครั้งหนึ่ง
คุณมิ้นครับคนที่เข้าคุกเนี่ย คุณว่าเครียดไหม

คุณต้องถามผมสิแต่ผมเห็นเนี่ยเพราะเขาบอกว่าคนเข้าคุกเนี่ยไม่เครียด
เพราะบางทีออกข่าวมาเขาเข้าคุกไปไม่ว่าคนโน้นคนนี้เข้าไปอยู่ได้อยู่สบาย อืม
ก็ผมรู้สึกว่ามียายเปรี้ยวนี่แหละที่เข้าไปบอกร้องไห้
เออเขาบอกร้องไห้ทั้งคืนนอนไม่หลับ
คือจริงต้องเป็นอย่างนั้นคุณมิ้น เข้าไปคุกเนี่ยมันไม่มีหรอกครับที่ไม่เครียด
โกหก ชีวิตในคุกเนี่ยไร้อิสรภาพ ถึงแม้ว่าคุณจะมีของกินอาหารอร่อยนะ ค่ะ
แต่ว่าเข้าไปในคุกแล้วสิ่งหนึ่งที่คุณไม่มีเลยคือคุณถูกขังอิสรภาพของมนุษย์เนี่ยหายไป
ก็มีนโยบายอย่างนี้ฮะท่านอธิบดี กรมราชทัณฑ์ท่านก่อเกียรติก็บอกว่า
นโยบายผ้าห่มสามผืนคือ คนฟังไม่เข้าใจ เอ๊ะมันให้ผ้าห่มทั้งสามผืนเชียวเหรอ อา ค่ะ
จริงไม่มีหมอนนะผืนหนึ่งคือปู ผืนหนึ่งคือเอาเป็นผ้าห่ม อีกผืนหนึ่งม้วนทำเป็นหมอน
ผมถามว่าอย่างนี้จะสบายไหมครับเหตุที่ทำอย่างนั้นนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ
ผมก็ต้องพูดให้กรมราชธรรมเขาเพราะว่าเขามีระเบียบ
เขาไม่อยากให้ซุกซ่อนสิ่งของผิดกฎหมายตรวจสอบลำบาก
คือก่อนที่จะเข้าเรือนนอนเนี่ยมันจะมีการตรวจก่อนนะครับ
ตรวจอะไรฮะตรวจดูว่าคุณเอาสิ่งของผิดกฎหมายขึ้นไปไหม
คุณเอาของผิดระเบียบขึ้นไปไหมถ้าเป็นผู้ชายเขาก็ไม่ให้เอาบุหรี่ขึ้นไป
จะไปสูบข้างบนเนี่ยเดี๋ยวสูบไปสูบมาเดี๋ยวมันไปไหม้เดี๋ยวมันไปรบกวนคนที่เขาไม่สูบบุหรี่
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในเรือนจำนั้นเขามีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวด
หาอาหารขึ้นไปกินในเรือนนอนได้ไหมคำว่าเรือนนอนนะฮะท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมคงเคยดูหนังฝรั่งที่เขาบอกว่ามีเป็นห้องขังแล้วก็ขังกันอยู่สองคน
มันไม่มีอย่างนั้นนะครับในประเทศไทยก็ต้องเข้าใจว่า
งบประมาณเขาไม่ได้เหมือนแบบต่างประเทศนะครับอยู่ก็ต้องอยู่รวมกันถึง
แม้ว่าจะไม่มีปริมาณกรมราชธรรมเข้ามาตอบโต้มีผู้หญิงคนนึงที่เขาเคยอยู่คุก
แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ลำบากอย่างนั้นอย่างนี้ทางกรมราชธรรมเขาก็ตอบโต้ว่า
มันไม่ได้ลำบากแบบนั้นในยุคนี้เขาคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน
ถ้าแน่นเกินไปเขาก็จะขยับขยายนะครับที่บอกว่าจะต้องกินคือเรื่องอาหารการกินเนี่ย
ผมก็บอกได้นะฮะในคุกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้กินข้าวแดงแล้วนะครับ
ค่ะ เป็นประโยคที่ได้ยินกันจนชินหู คนบอกกินข้าวแดง
จริงไม่มีแล้วครับข้าวขาวแล้วครับยืนยันได้ว่าข้าวขาวนะครับ
ผมเข้าไปนั้นก็เครียดครับ ต้องบอกเลยว่าเครียดคนที่ไม่เครียดเนี่ยคือพูด
เราก็ต้องหลอกญาติ ญาติมาเยี่ยม เอ๊ะอยู่ได้ไหมอุ้ยสบายอยู่ได้ อื ม
ไม่มีปัญหาแต่พอเข้าไปหน้าซีดฮะ
มันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม มันจะไปอยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่
ถามว่าอยู่ไม่ได้จะไปไหน อย่างยายเปรี้ยวนี่คงไม่รู้ตัว
มันไม่รู้ตัวจริงครับว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะเจอกับสภาพอะไร

คืออย่างนี้ครับเรื่องพวกนี้บอกยังไงก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเข้าใจ นะครับ อืม

ดังนั้นที่บอกก็คือ
นายวีระชัยเพชรรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นกล่าวถึงการควบคุมตัว
ยายเปรี้ยวและเอิญและแจ้
ผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
น้องแอ๋มหลังจากเรือนจำกลางนคร ขอนแก่นได้รับตัว
ผู้ต้องหาเข้ามาอยู่ในการดูแลทำประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ
คืออย่างนี้ครับเมื่อเข้าไปโป้งเนี่ย
คุณมิ้นครับเขาไม่เอาของเข้าไป
ไอ้หมอนไอ้ผ้าห่มสายลุ้งนั่นก็ไม่

ของอะไรต่างเนี่ยที่หวังจะเอาเข้าไปไม่ได้หมด

ยาบางคนไม่สบาย
เป็นเบาหวานเป็นอะไรโรคประจำตัว
ยาเขาก็ไม่ให้เอาเข้าเหตุผลก็เพราะว่า
เขาไม่รู้ว่ายาเนี่ยมันเป็นยาอะไร

หรือไม่จริงเพราะฉะนั้นการเอายาเข้าไปเนี่ย
ต้องมีใบกำกับจากหมอจากแพทย์

และก็ต้องทางให้ทางเรือนจำทางพยาบาล

อ้าวแต่เขาถูกควบคุมตัวแล้วจะไปเอาใบมาจากไหนคะ?

พอเข้าไปก่อนก็จะอาจจะบอกญาติว่า

เอายาให้หน่อยแล้วก็ให้หมอเนี่ย
ออกใบกำกับมาว่าเออเป็นโรคนั้นโรคนี้ ค่ะ
คือถ้าถามว่าทางเรือนจำเนี่ย

เดี๋ยวนี้ก็มีการปรับปรุงดีขึ้นอย่างมากครับ
ดังนั้นที่ผมจะเรียนต่อไปก็คือ
เข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสุขภาพนะครับ

และที่สำคัญคือเขาตรวจสารยาเสพติด

ในสามคนนี้ก็มีสองคนคือ
เปรี้ยว เอิญแจ้สองคนแรกคือเปรี้ยวกับเอิญนี่ผ่าน

ตรวจยาเสพติดแล้วไม่มีสารยาเสพติดในปัสสาวะ
แต่คนที่สามคือแจ้ปรากฏว่าบอกว่าเล่นยามาสามสิบเม็ดยาบ้า
ใช่ในช่วงระหว่างหลบหนีด้วยนะคะ
เล่นสามสิบเมตรมันไม่เยอะไปหน่อยหรือครับ
คือมีติดตัวไว้หรือยังไงหรือไปหาจากไหน
ก็หามาจากที่ท่าขี้เหล็กไง

นั่นแหละครับวิธีท่าขี้เหล็กเนี่ยมีให้แน่นอน
ทีนี้ปรากฏว่าเมื่อสักถามไปเนี่ย
ก็มีการซักถามประวัติคือประวัติเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างนี้ฮะ
ลทหนึ่งศูนย์หนึ่ง ลทหนึ่งศูนย์หนึ่งคือการจัดทำประวัติให้กับผู้ต้องขังใหม่ ค่ะ
ต้องขังใหม่เมื่อเข้ามาเนี่ยก็ต้องดูซิมีรอยสักที่ไหน

คือหมายความว่าในระหว่างที่เข้ามาก็ไม่ว่ากัน
ศักดิ์ตรงไหนเขาต้องทำประวัติไว้ถ่ายรูปไว้
แต่ถ้าเข้าไปแล้วไปศักดิ์เนี่ย
เขาไม่ให้พักโทษนะ

แต่มันก็มีการลักลอบการศักดิ์กัน
อันนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นการลักลอบนะฮะ
เช่นเอาอะไร
คนที่เข้าไปมันอาจจะมีฝีมือศักดิ์อยู่นิดหน่อยนะครับ
เอาสีอะไรไปแล้วก็เอาอะไรไปแต้มกัน
คือศักดิ์แบบไม่ใช่แบบข้างนอกนะครับ
การศักดิ์เนี่ยเป็นการผิดระเบียบของเรือนจำ
ถ้าคุณศักดิ์เพิ่มเข้าไปตอนหลังมาเจอว่าคุณศักดิ์เพิ่ม
ก็มีปัญหาทีละครับไม่ให้พักโทษ
กรณีของยายเปรี้ยวเนี่ยเมื่อเข้าไปแล้ว
เนื่องจากเป็นโทษหนักครับ เขาก็ต้องขังเดี่ยว
ขังเดี่ยวหมายความว่ายังไงครับท่านผู้ชมครับ
ขังเดี่ยวก็หมายความพื้นที่สองเมตรคูณสองเมตรล่ะครับ
เขาไม่ให้พบกับใคร นะครับ อ่าแล้วเวลาทานข้าวอะคะ

คือคุยกับมดคุยกับแมลงสาปแล้ว

เครียดมากเลยครับเพราะว่ามนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคม
ต้องสื่อสารต้องคุยกันระบายความทุกข์
แต่เมื่อคุณมีโทษหนักเนี่ยเมื่อคุณเข้าไปคุณมีความเครียด
กลัวว่าคุณจะไปทำร้ายคนอื่นเขาเพราะเกิดความเครียดไงครับ
เห็นบอกว่ามีการคุมกำลังดูแลค่อนข้างใกล้ชิดด้วยเหมือนกัน
เพราะกลัวว่าจะเครียดจนฆ่าตัวตายหนีความผิดอีก
เขาก็จะจัดให้กับนักโทษชั้นดีไปคอยดูไปคอยสังเกต
พฤติกรรมคอยพูดคุยให้คลายความเครียด

นักโทษครับไม่มีไม่มีผู้คุมนักโทษทั้งนั้นแหละครับ
ที่เป็นนักโทษชั้นดีเขาก็จะเอามาเป็นยังไงบ้าง
อยู่บ้านอย่าไปเครียดนะทนอยู่ไปเดี๋ยวอีกหน่อยก็ชิน
คือช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงปรับตัวครับ
เป็นช่วงที่สาหัสสากันมาก
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปว่าไอ้การไปอยู่คุกเนี่ยนะ
ช่วงปรับตัวเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ สักครู่เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ

ความแกร่งของลูกผู้ชาย
เอาล่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงที่คุณชุวิตเรียกว่า
ช่วงเวลาของการปรับตัว
การปรับตัวครับในช่วงปรับตัวเนี่ยร้อย

นักโทษใหม่ทุกคนที่เข้าไปเนี่ย
จากสภาพของอากาศภายนอกนะครับ
ซึ่งเคยอยู่อย่างสบาย

ด้วยความเครียดนะครับ

บางคนมีสามีมีภรรยามีลูก

นะครับนอนไม่หลับกระสับกระส่าย

นอนไปก็ได้ยินเสียงคนนั้นร้อง

เคยมีหมอนนุ่มนอนนะครับ
จะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบาย
นะครับอาจจะมีแอร์หรืออาจจะมีพัดลม

ร่างกายก็จะส่ออาการสุขภาพสุดโทรม

ร้อยละเก้าสิบครับ คุณมินครับดังนั้น ค่ะ

ทางอธิบดีกรมราชธรรมเนี่ยนะ

ว่าการดูแลก็คงมีการดูแลโดยปกติ
ไม่มีอะไรน่าห่วงเรื่องความเครียดเป็นปกติของผู้ต้องหาอยู่แล้ว
ในช่วงแรกก็ต้องเครียดเป็นของธรรมดา

ส่วนผู้ต้องหาที่นำมา

เขาเรือนจำเขาบอกไม่อนุญาต
เรือนจำมีนโยบายผ้าห่มให้ผู้ต้องหาสามผืน

เขาก็จะให้เข้าไปอยู่ที่แดนแรกรับ
คือแดนแรกรับเนี่ยผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า
ใครที่มาก็ต้องไปที่แดนแรกรับก่อน
ไปแดนแรกรับเสร็จแล้วเนื่องจากเป็นคู่คดีกัน
คุณมิ้นครับคำว่าเป็นคู่คดีคือทำความผิดมาด้วยกัน

จับแยกฮะหลังจากที่อยู่แดนแรกรับไปสักพักหนึ่ง

เหตุผลเพราะว่ากลัวว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะไปคุยกัน
หรืออาจจะไปทำร้ายกันเอง
เพราะว่าบางทีคู่คดีเขาโยนกันไปโยนกันมา

ของอย่างนี้มันไม่แน่เขาเลยจับแยกกันฮะ
หมายความว่าเป็นคู่คดีกันเขาจะไม่ให้อยู่ด้วยกัน
กรณีที่สองที่ผมบอกว่าเขาให้อยู่ห้องขังเดียว

การอยู่ครั้งเดียวนี่เป็นการทรมานชั้นสุดยอดครับ
เพราะว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครนะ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

ไม่ไหว คุณชูวิทย์ไม่เคยเข้าใช่ไหมคะ?

อย่างนี้มันต้องทำความผิดนะครับหรือว่าเป็นโทษหนัก
เพราะถ้าเป็นโทษหนักเนี่ยเขาเกรงว่าเข้าไปเครียดปุ๊บจะไปทำร้ายคนอื่น นะครับ อืม
ก็เลยให้อยู่ไปขังเดียวก่อนสักระยะหนึ่ง
จนเคยชินจนปรับตัวได้แล้วเขาก็ปล่อยออกมา ค่ะ
ที่เห็นว่าเก่งพูดจาเก่งอย่างยายเปรี้ยวเนี่ย

เห็นบอกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยอยู่ข้างนอกเนี่ยยิ้มแย้มแต่งหน้าสูบบุหรี่
ทุกอย่างสีหน้าเรียบเฉยก็มีตอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พอเข้าไปในคุกแล้วเนี่ยเครียดอย่างเห็นได้ชัด

ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
เมื่อมีผู้ต้องขาลายใหม่เข้ามาในเรือนจำ
ต้องทำการตรวจร่างกายอะไรต่างว่าดูว่ามีซุกซ่อนอะไรไหม
นะครับในขณะที่เรือนจำเขาก็ไม่ได้ดูแล

คงดูแลเหมือนผู้ต้องขังใหม่ทั่วไป
การดูแลของเรือนจำก็ส่งจิตแพทย์เข้าไปพูดคุย
วันทั้งวันก็อาจจะปากอ้าตาลอยนะครับ
เลยคิดถึงสภาพที่เคยอยู่ข้างนอก
ข้างนอกเคยมีรู้สึกยังไงใช้โซเชียลได้
จะเดินทางไปไหนก็อยากจะไปก็ไป

แต่อยู่ข้างในนั้นทำไม่ได้ซะแล้วนะครับจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีครับท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องหนักหนาสาหัส ผมไม่อยากจะให้มองเรื่องนี้เป็นการแน่นอนครับทำผิด
ซึ่งผมอ่านผมพูดไปแล้วว่าในกรณีแบบยายเปรี้ยวและทั้งสามคนเนี่ยถ้าจะมีทางออก
เนี่ยณวันที่ไปทำร้ายแอ๋มเนี่ยจนเสียชีวิตเนี่ยรีบพาไปโรงพยาบาลและไปแจ้งเสียก่อนนะครับ
ว่าเผลอพลั้งทำร้ายไปนะครับ เลยรีบมาส่งโรงพยาบาลรีบมาออกตัวซะก่อน
แต่พอไปซื้อเลื่อยซื้ออะไรมาหั่นนะครับและเอาไปฝังและเอาทรัพย์สินไปอีก
ไปขายอีกและแยกย้ายกันหลบหนี
เรื่องนี้เป็นเรื่องลำบากครับที่จะให้ศาลดูเจตนาเป็นอื่น
เรื่องนี้เราคงไม่วิพากษ์วิจารณ์ลึกลงไปเพราะว่ากระบวนการนั้นก็คงไปอยู่ที่ศาลแล้ว
แต่อย่างที่บอกแล้วครับเรื่องของ เรื่องของเปรี้ยวเนี่ยไม่จบเท่านี้ครับ

ยังไม่จบเพราะไปทำความเดือดร้อนแม้กระทั่งเข้าไปแล้ว

เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเป็นตำรวจสองลายที่จังหวัดเชียงรายเป็นตมนี่แหละครับ
ตมเชียงรายเนี่ยแหละที่วันนั้นไปชูสอง ถ่ายรูปคู่กัน
คือ มันสืบเนื่องมาจากกระแสสังคมในโลกออนไลน์ด้วยไหมคุณชูวิทย์ที่
คนเขาออกมาบอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานดูแล้วสบายไปไหมไปถ่ายรูปคู่กับผู้ต้องหา
ลืมไปหรือเปล่าว่านี่ผู้ต้องหาฆาตกรรมหั่นศพ

ตมเชียงรายถ่ายรูปคู่กับผู้ต้องหาฆ่าเปรี้ยว
พลตำรวจตรีบัณฑิตตุงคะเสรณีผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองห้า
มีคำสั่ง สามสิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ลงวันที่ สี่ มิถุนาให้พันตำรวจโทฤทธิไกร
รองผู้ กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย อ๋อ

รองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตรวจคนเข้าเมือง
เหตุผลคำสั่งเกิดขึ้นจากสื่อสังคมออนไลน์
นำภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย
ถ่ายภาพคู่กับการปฏิบัติหน้าที่โดยตั้งข้อสังเกตว่า
ไม่เหมาะสมในการ ปฏิบัติหน้าที่นี่ใช่ไหมคะ

ภาพข่าวปรากฏต่อทั้งสอง
นายตำรวจส่งผลให้เสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เห็นไหมล่ะครับว่ามันไม่จบฮะ
จริงโลกออนไลน์นี่ดาบสองคมจริงนะ
เพราะว่าอันนี้ก็ถ่ายกันภายในถูกไหมคะสื่อก็ไม่ได้เห็น
ถ้าคนปล่อยออกมาก็ต้องเป็นคนข้างใน

คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
พอสมควรไปทำร้ายเขานะครับค่ะ
เปรี้ยวเนี่ยกับอีกสองคนก็แต่งหน้าแต่งตา
ชูสองนิ้วโบ๊ะแป้งมาร์คหน้า

เติบโตขึ้นมาก็ทำงานนะครับ

เที่ยวใช้โซเชียลแล้วก็คิดว่า
เรื่องพวกนี้คาดไม่ถึงครับ
อยู่ข้างนอกนี่จะต้องพูดเก่งฮะ

เรื่องที่เราคุยก็จะเป็นเรื่องซ้ำซากนะครับ
คนที่เจอก็จะเป็นคนที่เจอซ้ำซากนะครับ
ตัวนี้เนี่ยอยู่ในช่วงปรับตัว

ผมก็คงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ลึกลงไป
แต่ว่าบอกไว้อีกว่ายังไม่จบเท่านี้

ที่ลงชื่อร่วมจะจับเกือบร้อยคนเนี่ย
จับกลุ่มคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มเนี่ย
ลงชื่อเป็นพยานนะครับ

มีทั้งในส่วนของนายตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ในการคอยอำนวยการในทางคดี
และเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่ม
ซึ่งต้องไปดูรายละเอียดเป็นกรณีกรณีไป
นี่คือรองโฆษกตำรวจสำนักงานตำรวจนะครับ
กำลังบอกว่าตำรวจที่ลงชื่อไปเนี่ยก็ต้องไปดู
ไปดูว่ามันมีผลในการคอยอำนวยความสะดวกในการคดี
เป็นเจ้าหน้าที่ในการเกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มไหม
เกี่ยวข้องขั้นตอนไหนโดยหลักแล้วเนี่ย
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องลงชื่อในบันทึกการจับกลุ่มทุกนาย
เพราะในขั้นตอนต่อไปต้องไปปรากฏตัวที่ศาล

เวลาที่เขาจับกลุ่มเนี่ยทุกคนก็อยากจะไปลงชื่อแล้วครับ
เพราะจะได้เลื่อนขั้นจะได้เป็นประวัติ

ตำรวจที่จับในยายเปรี้ยวเนี่ยก็มีร่วมร้อยคนแล้วครับ
ก็เห็นบอกว่ามีทั้งคือเหมือนกับเขาใช้กำลังกันหลายพื้นที่
เขาก็รวมกันทุกพื้นที่ขอนแก่นบ้างเชียงรายบ้างตมอีก
ส่วนกลางอีกก็คือลงกันไปหมดเลย
ลงไปหมดนะฮะทั้งปคมทั้งภาคสี่ภาคห้าตมนะครับ
รวมทั้งส่วนอื่นเยอะแยะไปหมดทั้งเขาสวนกวางของเจ้าของพื้นที่ ด้วยนะครับ อา
กรณีแบบนี้ก็เลยจะเป็นปัญหาให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอ้โหจับผู้หญิงสามคน

นั่นสิแล้วคดีอื่นใหญ่ที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยเขาใช้กันเยอะขนาดนี้ไหมคะ?
ก็นั่นน่ะสิครับมันใช้เยอะอย่างนี้ไหมครับ
ท้ายสุดก็เรื่องนี้ก็เป็นการสอบอีกแล้วครับ
รองพบตรเปิดเผยว่าหลังจากที่สื่อออนไลน์เปิดประเด็นในเรื่องดังกล่าว
จึงออกคำสั่งเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะ สี่แปดหนึ่ง ลงวันที่ หก มิถุนา
ให้ผู้บังคับการตมห้าสืบสวนข้อเท็จจริงตามข้อมูล
รายงานให้ทราบว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่
ซึ่งข้อเท็จจริงที่รับทราบมีรายชื่อตำรวจจำนวนมากมาย

แต่มีการลงลายมือชื่อในท้ายบันทึกการจับกลุ่มไม่ครบ
ร่วมจับกลุ่มจริงหรือไม่จำเป็นต้องสอบข้อเท็จจริง
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับอันนี้เดือดร้อนไหมครับ

การเด้งสองคนที่ถ่ายรูปแล้วก็การตรวจสอบพวกนี้
คือจริงๆเนี่ยในความรู้สึกผมนะก็ไม่เหมาะครับ
ไม่เหมาะครับเพราะว่า คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
อย่างยายเปรี้ยวเนี่ยเขาคงไม่รู้ตัว ถูกไหมครับ
ไปแต่งน่งแต่งหน้านะครับอันนี้ก็คือสิทธิตรงนั้นยังมีอยู่
คือยังไม่ได้ไปถึงเรือนจำถ้าไปถึงเรือนจำเขามีระเบียบเรือนจำไม่ให้ใช้
ไม่เอาเข้านะครับแต่เมื่ออยู่ตรงนั้นก็คงจะไม่มีใครว่าหรอกครับ
เพราะลักษณะที่ว่าอยู่ที่ในความควบคุมของตำรวจอยู่
จะไปแต่งนุ่งแต่งหน้าจะไปทำอะไรก็คงไม่มีใครไปว่า
แต่การไปนั่งถ่ายรูปแล้วก็ไปให้ชูสองนิ้วเนี่ยยิ้มเนี่ยนะ
ผู้ร้ายที่ฆ่าคนตายแล้วเกิดไปทำตัวพฤติกรรมแบบแปลก
จนทำให้เกิดสังคมเกิดเห็นก็รู้สึกว่าเออไอ้นี่มันดูแล้วมันพูดจาดี
มันพูดจาเก่งมันทำท่าทางอะไรแล้วรู้สึกว่าไปติดใจในทางที่ผิดผิด
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมขอพูดในเบรกถัดไปว่า
พฤติกรรมต่างเหล่านี้อยากจะให้สังคมใช้ดูเป็นอุทาหรณ์นะว่า
คนอย่างเปรี้ยวเนี่ยยังมีอีกเยอะครับในสังคม

ยังไม่ได้ฆ่าใครตายแต่คนอย่างเปรี้ยวนี่ยังมีครับ
สื่อเสพติดโซเชียลนะฮะอยู่กับยาเสพติดนะครับอยู่กับเพื่อนนะครับ
สิ่งต่างเหล่านี้เดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องถัดไป
แต่ตอนนี้เจอสอบแล้วล่ะครับและยังไม่จบฮะ
ยังอีก ยังไม่จบอีกครับยังไม่จบตรงไหนครับท่านผู้ชมครับ
ยังไม่จบตรงที่ว่าผมว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สามครับ
คืออย่างนี้ครับที่โรงพักเขาสวนกวางฉลองใหญ่ สิบสอง วันจับแก๊งเปรี้ยวหั่นศพ
อันนี้จะเป็นปัญหาอีกครับเพราะว่าเป็นหน้าที่หรือเปล่า
ผู้กำกับเขาสวนกลางเลี้ยงตำรวจทั้งโรงพักหลังเหน็ดเหนื่อยทำคดีฆ่าหันศพ
นะครับ ทีนี้ ทีนี้ตลกตรงนี้แหละครับ
คือสพเขาสวนกวางเปิดเผยว่าได้รวบรวมสำนวนคดีห้าผู้ต้องหา
โดยทางพนักงานสอบสวนได้จัดชุดขึ้นมาเร่งรัดคลี่คลายคดี
สอบพยานเพิ่มเติมหลายปากทั้งพยานที่เกิดเหตุพยานต่างประกอบคำรับสารภาพ
จนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ทั้งหมดนะครับ
ผู้กำกับจึงจัดเลี้ยงเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลทั้งโรงพัก

อันนี้คุณก็คิดว่าความเหมาะสมไหมล่ะครับ
คือโดยหน้าที่อยู่แล้วตำรวจก็ต้องจับผู้ร้ายอยู่แล้วล่ะครับ
แต่ก็อาจจะเหมือนเป็นกำลังใจจะได้แบบพักผ่อนสมกับที่เหนื่อย
และไอ้ ที่ ครับ เหมือนอย่าง เวลาเราทำโปรเจกต์กันเหนื่อยๆพอโปร เจกต์เสร็จปุ๊บเราก็ยังมีไปทานข้าวกันอะไรอย่าง
คือลักษณะนี้คงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ
มันเป็นคดีซึ่งเป็นความผิดนะฮะตำรวจก็มีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องไปติดตามจับกลุ่มนะครับ
ถ้าเกิดจับกลุ่มแล้วต้องมาเลี้ยงฉลองกันตลอดเนี่ย มันจะดูเหมาะสมหรือเปล่าล่ะครับ
แต่จริงๆเขาไปกินข้าวกันก็ได้แต่ไม่ต้องเอิกกระเริกถูกไหมคะ ไม่ต้อง
ไม่ต้องให้ข่าวนะครับไม่ต้องเอิกกระเลิกไม่ต้องถึงขนาดว่าจะต้องเลี้ยงกันนะครับ
คือกรณีอย่างนี้ชูสองนิ้วแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปยิ้มกัน
อันนี้ถามว่าผิดหรือเปล่าครับอาจจะไม่ผิดก็ได้
ตำรวจคนนี้อาจจะทำความดีมาตลอดไปเผลอนั่งชูสองนิ้วแล้วนั่งยิ้มโดนถ่ายรูปโดนย้ายฮะ
ถามว่าอ้าวแล้วแล้วเขาทำผิดอะไร

เหมือนกันหรือเปล่าครับที่เขาสวนกวางก็เหมือนกัน
อาจจะไม่ผิดนะแต่ก็ไม่เหมาะสมเลี้ยงก็เลี้ยงแบบเงียบ
ต้องไปเที่ยวพูดเที่ยวกระพือข่าวว่าให้เห็นว่าแหม
คือเรื่องนี้มันดูแล้วมันไม่จบเอาง่าย
เกิดจากการเผยแพร่ทุกอย่างเลยถูกป่ะทั้งข้อมูลทั้งภาพ
เรื่องนี้นะฮะมันเป็นฆาตกรรมร่วมสมัย
อย่างที่ผมบอกเพราะว่านอกจากสื่อโซเชียลที่ออกข่าวโดยตลอดนะครับ
และก็ทำพฤติกรรมเหมือนกับละครเรื่องหนึ่งแหละครับ นะครับ
โดยเมียเปรี้ยวนะครับเป็นตัวละครหลักที่แสดงให้เห็นนะครับ
และก็มีเพื่อนสองคนนะครับมีการหนีมีการหลบมีการให้ข่าว
แย่ถาม ว่าแย่ยังไง คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง อืม
นะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังกันหน่อยว่าแล้วสังคมได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะไม่ว่าเราติดตามคดีฆ่าหันศพแอมกันมา พอเพียงพอระดับหนึ่งแล้ว
ทั้งตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการหลบหนีการควบคุมตัวจนกระทั่งตอนนี้ผู้ต้องหาก็ถูกส่งเข้าคุกฝากขังผลัดแรกแล้วแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นบางคนเสพข่าวนี้เหมือนที่คุณชุวิตบอกเสพ ข่าวนี้เหมือนดูละคร เสพเอาสะใจเสพเอาสนุกแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างไหมคะ ครับ ครับ
ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ครับ เป็นอุทาหรณ์สำคัญจริงๆครับว่าคนอย่างเปรี้ยวเนี่ยยังมีคนอยู่จำนวนมากครับเป็นหญิงสาวนะครับที่ใช้ชีวิตนะครับอยู่ในสังคมปัจจุบันนี่แหละครับสะท้อนให้เห็นสังคมไทยในยุคปัจจุบันว่าเด็กผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีทิศทางไม่มีการศึกษาพ่อแม่แตกแยกไม่มี

ถือเอาความอยากได้อยากมีของตัวเองเป็นตัวตั้ง เป็นลูกผู้หญิง หน้าตาดีเป็นคุณสมบัติทำมาหากินด้วยเรือนร่างมีหน้าตาไม่ดีก็เสริมก็แต่งเอาไสยกรรมสารพัดพ่อแม่ปิดหูปิดตาไม่รับความจริงว่าที่ลูกมีกินมีใช้เอาเงินมาให้นั่นน่ะลูกเอาเงินมาจากไหน อืมเป็นพ่อแม่รังแกฉันเหรอคะ อันนี้อาจจะเป็นอย่างที่ที่คุณมิ้นพูดนะครับบางครอบครัวกลับส่งเสริมเพราะถือว่าให้เงินมาเติบโตไปในสังคมโซเชียลเคลือบยา
ว่าลูกต้องเจออะไรมาได้เงินมาแบบนี้พ่อแม่อยากได้เงินมาจุนเจือในสิ่งที่ตัวเองขาดแคลนลูกก็เอาความเอาเงินมาให้ ถามว่าลูก ได้เงินมาจากไหน คนอย่างเปรี้ยวมีอีกเยอะครับ
ท่านผู้ชมครับผมนี่นะเห็นเป็นตัวอย่างมาจำนวนมากครับ
และปัจจุบันนั้นก็ไม่จบครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ฆ่าใครเท่านั้นเอง
คนอย่างเปรี้ยวนั้นควรจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับ พ่อแม่ที่มีลูกสาว
ที่จะต้องระวัดระวังนะครับการรับเงินหรือว่าเห็นลูกทำงานมา
เอาเงินทองเงินทองมานะครับแล้วเราไม่ได้รู้ว่าลูกเอาเงินมาจากไหนนะครับ
ผมก็เห็นมาเยอะครับของพวกนี้คือเอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์
ให้เห็นว่าในสังคมไทยปัจจุบันนั้น มันเคลือบยาพิษนะคุณคุณมิ้น
ค่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นสังคมที่ เราพึ่งพาอาศัยกันเหมือนแต่ก่อน
นะครับพ่อแม่ก็ไม่มีเวลานะครับหาเช้ากินค่ำจะไปสอนลูก
ตัวเองก็ไม่รู้จะสอนยังไงนะครับลูกส่งเงินมาเอามาปลูก
คืออย่างเปรี้ยวเนี่ยเอาเงินมาให้แม่นะฮะ เอาคือที่เอ่อ
บางคนเขาก็นำเสนอกันในแง่ที่ว่าเปรี้ยวกระตันอยู่กับพ่อแม่นะ
คือหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่สร้างบ้านให้แม่อย่างเวลาที่เขาลงในเฟซ
เขาก็บอกว่าเออสร้างบ้านให้แม่แต่มัน คำนวณน้ำหนักแล้วมันครับ
คนละประเด็นกันไหมคะ คือคนละประเด็นอยู่แล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไม่ได้บอกว่าเปรี้ยวนั้นเป็นคนดีนะครับ
เป็นคนผิดครับ เมื่อฆ่าคนแล้วเขาก็ต้องรับผลกรรมที่เขาทำมา
นะครับผลกรรมต่างเหล่านั้นเราไม่พูดกัน
เพราะขึ้นไปอยู่ในกระบวนการของศาลแต่ผมอยากจะให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า
เปรี้ยวนั้น หาเงินมา ด้วยวิธีการแบบไหน นะครับอืม
พ่อแม่มีส่วนร่วมไหมผมไม่ได้เป็นคนดีนะครับ
แต่ผมมองเห็นเปรี้ยวเนี่ยมีคนสาวผู้หญิงสาวที่เป็นแบบเปรี้ยวนี่
อีกมากครับในสังคมไทยปัจจุบันนะครับท้ายสุดเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องหญิงไก่นะครับ
หญิงไก่ฮะท่านผู้ชมคงจำได้หญิงไก่เมื่อสักปีสองปีนะครับเป็นข่าวดังนะครับ
แล้วก็ไปเจอกับผมในคุกอีกแล้วครับ เจอครับเจออยู่ในคุกครับ เจอเหรอคะ
เพราะที่อยู่ที่ทันสถานหญิงกลางผมอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมนะครับ
ก็ไม่สบายอ้างว่าไม่สบายนะครับก็มีเจ้าหน้าที่หญิงเนี่ยพาไปที่โรงพยาบาล
ไปเจอกับผมก็จะมาทักผมนะครับนะว่าเป็นยังไงจูวงชูวิทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมก็ไม่ได้คุยด้วยครับเพราะฉะนั้นเขาไม่ให้คุยไม่ให้คุยเยอะนะฮะ
ก็สักพักหนึ่งนะหญิงไก่นี่ก็เดินหกล้มทำเป็นหกล้มนะครับ
ทำเป็นหกล้ม ทำเป็นหกล้มนะฮะทำเป็นหกล้มแล้วก็กลิ้งทำเป็นไม่สบายแต่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็รู้ทันนะฮะ เจ้า
รู้ทันก็เอาตัวขึ้นมานั่งนะครับเสร็จสักพักหนึ่งก็เข้าคุกฮะเหมือนเดิมนะครับ อืม
ทีนี้วันนี้นะฮะ วันนี้นะฮะ ศาลได้ตัดสินนะฮะ โดยคดีหญิงไก่นั้นจำเลยได้แสดงตัวกระทำการ
ได้รับการแต่งตั้งโปรดเก้าให้เป็นคุณหญิงและได้พูดจามิบังควรต่อบุคคลที่
ด้วยข้อความอันเป็นเท็จทำให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยนัดนี้เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์คุมตัวนาง มนตามาจากทัณฑสถานหญิงกลาง
โดยขณะเริ่มสืบพยาน หญิงไก่ได้แถลงต่อศาลขอกลับคำจากเดิมเคยให้การปฏิเสธเป็นรับสารภาพ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง ค่ะ
การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด
ฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รวมสามกระทงฮะ จำคุกกระทงละห้าปีครับรวมสิบห้าปี แต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แต่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็เหลือเจ็ดปีหกเดือน ค่ะ

เขาบอกว่าถ้าไม่เจอโดยบังเอิญ

นี่คือวิธีการสู้อย่างหนึ่งนะฮะ

เพราะว่าถ้าเป็นเจตนาแล้วมันเข้ามาตราสองแปด

การฆ่าคนตายโดยเจตนานั้น
สารลงโทษได้ตั้งแต่ สิบห้า ยี่สิบ ตลอดชีวิต

ฆ่าคนตายโดยเจตนาและยังไตรตรองไว้อีกด้วย

ทั้งสามสี่คนเนี่ยร่วมมือกันนะครับ
ปิดบังอำพลางหลังจากตายแล้วก็หั่นศพ

เอาทรัพย์สินไปขายแล้วแยกย้ายกันหนี
อันนี้มันเป็นการร่วมกัน
ฆ่าคนโดยเจตนา
และจะไตรตรองหรือไม่นั้นก็ต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาล ค่ะ
นะครับ คุณชุวิตมีคอมเมนต์เยอะมากเลยที่คนจะส่งมาบอกว่า
แบบนี้ต้องประหารควรโดนประหารชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ในกรณีของเปรี้ยวคุณชุวิตมองว่าจะโดนโทษขนาดไหนคะ?

ผมไม่อยากจะพูดแล้วครับแต่ผมว่าเนี่ย คงจะโดนประหาร

ถ้ารับก็เหลือตลอด

ก็นั่นแหละสิครับถ้ารับสารภาพเนี่ยก็อย่างที่หญิงไก่นี่แหละครับ
ไม่รับก็สิบห้าปีรับลดครึ่งเหลือเจ็ดปีครึ่ง
ถ้าเกิดเปรี้ยวรับสารภาพก็เหลือตลอดชีวิต
ผมคิดว่านะ คือต้องอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาลเรา
ในฐานะที่วิพากษ์วิจารณ์เราก็คงต้องดูพอสมควรนะครับ
เพราะว่าคดีมันก็เข้าข่ายว่าฆ่าคนโดยเจตนาที่ถามว่า
ไตรตรองไหมก็ไปเอาตัวเข้ามานะครับเอาขึ้นมาเสร็จเอาถุงคุม
ถุงคุมเสร็จไปหั่นศพอีกนะครับถ้าไม่ผ่านไปก็หลัง
หลังนี่ถึงบอกไงว่าเปรี้ยวนี่คงจะได้มีคนกระซิบบอกว่าชักจะพูด
ชักจะพูดรู้ทางแล้วบอกว่าไม่ได้เจตนา
ถ้าวันนั้นไม่เจอเนี่ยก็ไม่ตายเห็นไหมครับ
พูดลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้ไตรตรองมาไว้ก่อน
ถ้าไตรตองก่อนก็คือ ไปไปร่วมมือกันไปดักรอ
แล้วเอามาขึ้นรถนะครับคืออย่างนี้คือไตรตรอง
แต่พูดว่าไม่เจตนาถ้าเจตนาถ้าไปเจอวันนั้นก็ไม่ตายหรอก
นี่คือการแสดงถึงการว่าไม่ไตรตรองตรงนี้สำคัญครับ
เพราะถ้าไตรตรองเมื่อไหร่ประหารชีวิตสถานเดียวครับ
คุณผู้ชมคดีนี้นะอย่างที่บอกว่าเราติดตามกันมา
ตลอดทั้งวันตลอดทั้งสัปดาห์ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญที่วันนี้ชูวิตตีแสกหน้าอยากจะฝากกลับไปก็คือว่า
แล้วเราในฐานะที่เป็นคนในสังคมไทยเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง
มันกลายเป็นกระแสสังคมที่เกิดขึ้น
จากคนร้ายที่เป็นผู้หญิงอายุยังน้อยหน้าตาดูดี

สะท้อนกลับมาว่าเราต้องกลับมามองตัวเองว่า

หรือมองสถาบันครอบครัวสถาบันสังคมว่า
ทำอย่างไรที่ไม่ให้เกิดเปรี้ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามมาอีก

เรื่องของยาเสพติดนะครับเรื่องของความรุนแรง
เรื่องของเพื่อนเรื่องของการใช้ชีวิตกลางคืนเรื่องของเพศ

ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เป็นอุทาหรณ์ในสังคมปัจจุบันให้ได้ครับ
ฝากไว้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้ว
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ